คือคุณพิธาก็ออกมาพูดกับคุณภาคภูมิเมื่อสักครู่บอกว่า
ก็ไม่ตกใจกับมติของกรกตนะเพราะว่า
ก็เป็นสิ่งที่คาดการณ์เอาไว้เป็นสิ่งที่คาดเดาเอาไว้ได้
คนที่จะเป็นผู้นำก็ต้องเข้าใจว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง

มันจะมีอาจจะเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นบ้างหรือไม่

ฉะนั้นต้องมีสติค่อยคิดในการบริหารจัดการต่อไป
แต่ส่วนตัวมองว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกรณีนี้
เพราะกรกตไม่เรียกไปชี้แจงในประเด็นที่สงสัยเลยตลอดสามวันที่ผ่านมา
กระทั่งสุดท้ายมามีมติในวันนี้ซึ่งก่อนถึงวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเพียงหนึ่งวันเท่านั้น
ฟังเสียงคุณพิธาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คงเป็นเรื่องที่ที่ผมก็คงสงสัยพร้อมไปกับพี่น้องประชาชนที่ดูอยู่ตรงนี้
ว่าระยะเวลาที่เกิดขึ้นสั้นนะครับไม่มีโอกาสที่จะได้ชี้แจงเกิดขึ้นหนึ่งวันก่อนที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ
เดือนผ่านไปก็คือตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภาคมจนถึง สิบสาม กรกฎาคม ก็เป็นช่วงเวลาที่มากพอสมควร
ผมเองก็เป็นสสมาสี่ปี ถ้ามันเป็นเรื่องคุณสมบัติตั้งแต่ปี หกสิบสอง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ปรึกษาทั้งปปชปรึกษาทั้งกกตในเรื่องนี้ก็บอกว่าไม่มีปัญหา
ประชาชนอะไรที่มันสำคัญมันก็

พอที่จะค่อยแก้ไปทีละเรื่องทีละเรื่อง

หากไม่ได้เป็นนายกหรือแก่นำจัดตั้งรัฐบาลยืนยัน
ก็ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เอาไว้อะไรจะเกิดขึ้นก็เกิด
พร้อมกับย้ำนะครับว่าพักเก้าไกลไม่ได้ตั้งมาเพื่อเป็นรัฐบาลเท่านั้น
ถึงแม้จะเป็นฝ่ายค้านก็สามารถทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้
นะครับคุณพิทาย้ำว่ามันเป็นการสกัดกั้นเรื่องของเสียงข้างมาก